พูดถึงจังหวัดจันทบุรีแน่นอนต้องพูดถึงผลไม้อย่างทุเรียนครับ
เจ้าของสวนทุเรียนที่เมืองจันทร์เนี่ยก็ดูยูทูปหาความรู้ทีนี้
ไปเจอคลิปคลิปหนึ่งเขาก็พูดถึงอาหารเสริม ที่จะฉีดให้กับต้นทุเรียน ค่ะ
เขาก็ซื้อมาบ้างครับฉีดเข้าไปก็หวังว่าโอ้โหลูกจะออกมาใหญ่
ผลจะแข็งแรงต้นจะแข็งแรงเปล่าครับปรากฏว่าทุเรียนแห้งตายคุณน้ำแข็งคุณผู้ชมฮะ
รากเน่าร้อยกว่าต้น โอ้โหความเสียหายเป็นล้าน โอ้โห
แล้วกว่าจะแบบปลูกต้นทุเรียนกว่าจะได้ผลผลิตนี่มันไม่ได้ง่ายไงคะ
ใช่ครับต้นใหญ่ด้วยนี่พี่วินัยพลอยสิทธิ์ครับ
เจ้าของสวนทุเรียนในตะบนทุ่งเบนจาที่จังหวัดจันทบุรี
พานักข่าวมาดูความเสียหายของแต่ละต้นเลย
บางต้นเหลือแต่หลุมอะคุณผู้ชมฮะ กำลังยืนต้นตายร้อยสี่หลุมด้วยกันครับ
เพราะไปหลงเชื่อซื้ออาหารเสริมฉีดบำรุงต้นทุเรียน
แล้วก็ช่วยให้ผลทุเรียนลูกใหญ่ด้วย
พี่วินัยแกก็ซื้อมาสิซื้อมามาฉีดฝังเข้าต้นทุเรียนสองร้อยกว่าต้น
ในพื้นที่ยี่สิบไร่สิบวันผ่านไปก็รอไปรอไป
ปรากฏใบทุเรียนเริ่มเหลืองครับลำต้นทยอยแห้งตาย
แล้วก็รากเน่าขนเน่าแบบชัดเจนเห็นได้ชัดเลย
พี่วินัยก็เลยแจ้งไปยังบริษัทที่แกไปซื้อมา
ได้คำตอบมาแบบนี้คุณผู้ชมคำตอบคือ
พี่วินัยสิ่งที่พี่ทำได้นะทำใจ
เพราะสาเหตุเกิดจากเชื้อราไฟทอปเทอร่า

เขาขายให้แต่อย่างใดเลยครับฟังพี่วินัยหน่อยฮะ เรียกค่าเสียหายสิครับ เพราะว่าของผมเสียหายต้นทุเรียนต้นหกเจ็ดหมื่นครับ ปีเจ็ดแปดล้านครับทุเรียนผมครับต้นมันใหญ่ครับตัดได้เนื้อแล้วดกทุกปีครับเสียหายต้นละห้าหมื่นบาท
แค่นั้นพอครับเพราะทุเรียนผมต้นหกเจ็ดหมื่นครับขายได้ครับต้นมันใหญ่ร้อยสี่ต้นครับที่ตายไปแล้วโค่นไปแล้วร้อยสี่ต้นครับแต่ต้องตรวจสอบยาก่อนนะครับเพราะ
ผมสงสัยว่าเป็นที่ยานี้หรือเปล่าเพราะเพราะทำสวนมาสี่สิบเอ็ดปีทำตั้งแต่พศสองพัน
ทุเรียนผมไม่เคยเน่าแบบนี้เลยครับ
ไม่เคยเจอแบบนี้ทำสวนทุเรียนมาตั้ง
กว่าปีอันนี้เดี๋ยวก็ต้องไปตรวจสอบนะ

ใช่อย่างเมื่อสักครู่ได้ฟังพี่วินัยก็บอกไปว่า
คือยังไม่ชัวร์นะยังไม่ได้ชี้ชัดร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าเป็นผลมาจากอาหารเสริมที่แกไปซื้อมาหรือเปล่า
ทีนี้ทางด้านผู้รับซื้อทุเรียนของสวนพี่วินัยเนี่ย
คนรับซื้อชื่อคุณองุ่นครับ
คุณองุ่นยืนยันว่าซื้อขายทุเรียนจากสวนนี้มานานแล้ว
มูลค่าของทุเรียนสวนนี้อยู่ที่ประมาณปีละสิบล้านบาทครับ
แล้วมูลค่ามันเพิ่มสูงขึ้นเพิ่มสูงขึ้นทุกปีทุกปี

ท่านในอำเภอเกรียงไกรและนางสาวสวครครับ
หัวหน้ากลุ่มงานอารักขาพืชสำนักงานเกษตรจังหวัดจันทบุรี

พบว่ากรณีสวนของคุณวินัยเนี่ยทางภาครัฐไม่สามารถจะเบิกใจ
เยียวยาความเสียหายได้นะครับเพราะว่าไม่เข้าเกณฑ์ภัยธรรมชาติ
คือภัยธรรมชาติถ้ามันส่งผลกระทบของสวนไร่นาของชาวบ้าน
ไม่ว่าจะเป็นมาจากอุทธกภัยวัตภัยไอ้แบบนั้นเข้าเกณฑ์
แต่แบบนี้เป็นการที่เกษตรกรไปใช้สารปรับปรุงพืช
แล้วพืชล้มตายเสียหายไปเองแบบนี้ไม่เข้าเกณฑ์อะสิ
การเข้ามาดูแลเนี่ย ท่านในอำเภอกับหัวหน้ากลุ่มงานอารักขาพืชท่านบอกนะ
บอกแค่ว่าทำได้เพียงแค่ให้คำแนะนำว่าหลังจากนี้
ควรจะเอาลูกออกเพื่อให้ลำต้นมันฟื้นตัวครับ
แล้วก็ติดตามเรื่องการส่งตัวอย่างพืชและอาหารเสริมไปตรวจสอบ

เพื่อป้องปรามไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ซ้ำรอยขึ้นอีกครับ
พี่วินัยเจ้าของสวนแกก็ไปแจ้งความที่โรงพักทุ่งเบญจา
ตอนนี้อยู่ระหว่างการที่สำนักวิจัยและพัฒนาการเกษตรเขตที่หก
จันทบุรีมาตรวจสอบชิ้นส่วนต้นทุเรียนครับแล้วก็ผลิตภัณฑ์อาหารเสริม
ส่วนความเสียหายคุณผู้ชมอย่างที่บอกว่า
ต้นละนะขั้นต่ำนะต้นละห้าหมื่นบาท
รวมมูลค่าร้อยสี่ต้นที่แกบอกว่ามันตายแล้วก็ต้องโค้นไปเนี่ย

โอ้โหคุณน้ำแข็งคุณผู้ชมไม่ต่ำกว่าห้าล้านบาทอะ สิ ค่ะใช่ ไง